เราตามเรื่องนี้มาพักใหญ่แล้วนะคะ

เป็นเรื่องราวของเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่ง
ซึ่งมีน้องผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยออกมาแถลงข่าวนะครับ
ว่าแฟนของเธออยู่ในวงการบันเทิงท่านหนึ่ง
นะครับแล้วก็ ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้ฟิล์มรัฐภูมิมั้ยเนี่ย

จนกระทั่งลูกเนี่ยนะครับตัวช้ำไปหมดเลย

ผู้ชายคนนี้คือน้องฟิล์มนัทกวี
วันนี้ได้มีการมาพูดคุยในรายการปากโป้ง

คุณแม่คือน้องฟิล์มก็ได้มีการออกมาแถลงข่าวกับคุณแม่
แล้วก็ยืนยันว่าเด็กที่เห็นในภาพนั้นเป็นลูกเขาจริง
แต่รอยช้ำที่เห็นทั้งหมดของในตัวเด็กเนี่ยเขาไม่ได้เป็นคนตี

เขาเคยตีลูกของเขาเนี่ยนะครับตอนที่ลูกเขาเนี่ยประมาณขวบหนึ่งเท่านั้นเอง
แล้วก็ตีเหมือนกับสอนว่าอย่าทำอย่างนี้อย่าสนอย่าดื้อก็ตี

ใช่ลูกผมแต่ผมไม่เคยเห็นอาการแบบนี้ของลูกเลย
ผมก็เลยถามว่าคุณอยู่บ้านเดียวกันหรือเปล่า
แล้วเด็กก็เป็นอย่างนี้ทำไมคุณไม่เห็นเลยเหรอ

บางทีก็แบบไม่อยู่เป็นแบบเกือบเดือนอะไรอย่างนี้

ตอนที่ทาง นี่ตอนสามเดือน

บอกไม่จริงครับผมไม่เคยตีลูกอย่างนี้

อดีตแฟนผมเนี่ยก็คือไปไปซื้อของบ่อยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเคยเห็นลูกที่มีรอยช้ำไหม?

เขาไม่เคยเห็นรอยช้ำอย่างนี้เลย

ไม่เคยรู้มาก่อนว่าลูกชายตัวเองเนี่ยมีลูก

คือแต่สิ่งที่ผมถามไปคำถามหนึ่งซึ่งเป็นสิ่งที่ผมอยากอยากรู้มากคือ เด็กคนนี้นะฮะตอนอายุสามเดือนเนี่ยถูกตีแต่วันนี้เด็กอายุสองขวบเต็ม
แล้วเหตุการณ์มันปีกว่าเนี่ยทำไมฝ่ายหญิงเพิ่งจะออกมาพูด
อันนี้คือสิ่งที่ผมสงสัยมากคุณฟิล์มก็ตอบมาบอกว่า
ผมเชื่อว่าน่าจะเกิดจากการที่ครั้งนี้ผมเลิกกับเขาแบบเด็ดขาด
เขาก็เลยออกมาพูดลักษณะนั้น
แต่ว่าฝ่ายหญิงก็บอกว่าฟิล์มเนี่ยเมื่อก่อนดีมาก
แต่พอเข้าวงการไปปุ๊บเนี่ยทำให้ฟิล์มเนี่ยเปลี่ยนไม่สนใจลูกเมีย
แล้วก็มีการตีลูกอะไรอย่างนี้

อุ้ยดี address ชิดลมแผ่นดินไหว มีคน บอกแต่ เขารู้ว่าพี่อยู่อะสิ
อายุยี่สิบสามแล้วตัวเขาเองเรียนหนังสืออยู่
ส่วนฝ่ายหญิงเป็นอาจารย์ฝึกสอนของเขาเองที่โรงเรียน
แล้วก็มีการพูดคุยกันมีการอะไรกัน
แล้วฝ่ายชายอายุสิบแปดก็เลยย้ายไปอยู่บ้านฝ่ายหญิงอายุยี่สิบสาม
แล้วก็ไปมีลูกกันแล้วก็ปิดแม่

ถ้าสิ่งที่เขาทำผิดอะไรไปเขาก็เลยกราบขอโทษ
ทั้งสังคมเองทั้งแม่ของเขาเองนะฮะ
รวมถึงตัวของครอบครัวฝ่ายหญิงด้วย
และที่สำคัญกว่านั้นเขาบอกว่าเขาอยากจะฆ่าตัวตาย

แล้วเขาก็ร้องไห้แล้วแม่เขาก็ร้องไห้อยู่เลย
เนี่ยก็คือเป็นเรื่องราวที่ก็ต้องดูกันต่อไปอะ
เห็นบอกฝ่ายหญิงจะออกมาแถลงแล้วผมว่าน่าจะจบได้แล้ว มันก็
พอผมว่าไม่รู้จะแถลงอะไรเงี้ยคือมันมันก็บอบช้ำกันไปหมดอะ
ถูกไหมฮะต่างคนนี้มาพูดให้คนนี้ฟังคนนี้พูดคนนี้ฟัง
มันบอบช้ำไปหมดอะ คนก็ใช่ไหมมัน
เครียดเลยเนี่ยฉันฟังแล้วเนี่ย เนอะ ก็เลยไม่รู้จะพูดยังไงอะตอนเนี้ย เนี่ยเรื่อง
เป็นอย่างนี้อึ้งพี่ม้าอึ้งไหม งงไหม ไม่อึ้งอะ ไม่งงอะจริง
แต่เขาก็บอกว่าแต่ว่าเขาก็บอกเขาส่งเสียลูกเขานะเขาบอกเขาให้เดือนละ
แต่เขาก็พยายามทำงานแล้วก็ออกไปขายขนมจีบส่งให้ลูก

เขาไม่ได้แบบทำไม่ได้เป็นดาราที่มีละครเยอะแยะก่อนหน้านี้

แน่นอนสิก็แน่นอน

คุณคิดว่าคุณมีวุฒิภาวะพอแล้วเหรอ?

ทุบตีลูกเนี่ยต้องเคลียร์นะ